เออ ก็สิบล้านแล้วค่ะ กระแสเป็นไงบ้างคะ

อันนี้คือคิดว่าวันนี้ก็น่าจะได้เป็นตัวเต็งเนาะ
ก็ไม่ไม่ได้คิดขนาดนั้นค่ะ แต่ก็ออกไปแล้วก็คนชอบก็รู้สึกดีใจ
เรื่องงานดีแล้วถามเรื่องความรักบ้างค่ะตอนนี้เป็นไงบ้างคะ?

คือจริงแล้วการที่จ๊ะบอกว่าคบกันเนี่ยคือทุกคนก็คิดว่าเป็นแฟนใช่ไหม
แต่ถ้าเราใช้ภาษาแบบใช้เวลาตอบอะ คบกันคบกันอะไรเงี้ยจ้าว่า อืม
คือทุกคนจะตอบอย่างนี้ดูใจกันอะไรอย่างเงี้ย

อะไรที่ตัดสินใจให้เราแบบตกลงเป็นแฟนกันคะ

อยู่แล้วว่าเราต้องชอบผู้ชายคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนก่อนหน้านี้เราเป็นคนแบบเดินหน้าจีบเขาก่อนด้วย
จริงแล้วไม่อยากใช้คำว่าจีบเพราะเราเป็นฝ่ายหญิง
แต่ใช้คำว่าอ่อยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
กลัวไหมคะ หลายคนก็มองว่าเราแบบ เออไปเข้าหาเขาก่อนจะแรงไปหรือเปล่า สวย
ไม่ไม่แรงหรอกเพราะว่าจริงแล้วมีคนมาชอบเราไง
แต่เราไม่ชอบใช่ไหมเราก็ต้องเลือกสิ่งที่เราชอบแค่นั้น
เราไม่ปล่อยนานไหมจ๊ะ
แป๊บเดียวผู้ชายคนนี้อ่อยแป๊บเดียวเอง แต่ว่าพี่เขาก็ชอบเราอยู่เหมือนกันหรือเปล่า
จริงแล้วพี่เขาก็มีชอบเราแต่เขาคิดว่าเราหยิ่ง
พี่เพราะเราแบบเราเป็นคนไม่ค่อยคุยอะไรเงี้ยเพราะเราอายไงพี่
เหมือนเราก็เปิดตัวมากขึ้นมีลงรูปคู่กันบ่อยอะไร
ใช่ไหมคะ คือเราถ่ายรูปคู่ตลอดอะพี่แล้วจ๊ะเป็นคนติดโลกโซเชียลมาก
เวลาเราไปไหนเราก็ลงรูปตลอดอะไรอย่างเงี้ย

โอ้ยเห่อตลอดเห่อตลอดมีคนไหนมาก็เห่อทุกคน แต่มันกระแสแต่มันกระแสที่มันมีข่าวบอกว่าเหมือนกับเราคบแบบสร้างภาพหรือเปล่าว่าจริงๆเราเคยมีแฟนเป็นทอมมาก่อน จริง
จริงเนี่ยการมีแฟนเป็นทอมเนี่ยแล้วก่อนหน้าจะเป็นเป็นทอมเนี่ย

แล้วพี่ๆนักข่าวก็ถามว่าสรุปจะเป็นผู้ชายหรือเป็นทอม อืม
เราก็บอกเลยว่าได้หมด คือเราเป็นคนที่แบบว่าเราไม่ได้ไปไปเน้นเรื่องอื่น คือเน้นเรื่องที่ว่า
ใครอยู่กับเราได้แล้วสบายใจเท่านั้นจบ
เพราะจ๊ะเป็นคนค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเอง
ใช่ไหมเราก็อยู่กับใครสบายใจเท่านั้นจบ
และชีวิตข้างหน้าเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยเลิกจากพี่แจ๊คอาจจะเป็นทอมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่แน่อะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าได้ได้ทั้งคู่เลยค่ะ
อย่างนี้ถ้าเกิดเจอทอมที่ถูกใจแล้วอย่างพี่แจ็คล่ะคะไม่เสียใจเหรอคะอย่างนี้?
คือตอนนี้เราแฮปปี้เพราะว่าเราเหมือนแบบเพิ่งเพิ่งเริ่มคบกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ยังไม่ได้มองใครอะไรอย่างนี้แต่เราก็คิดว่าเฮ้ยพี่เขาก็ตามใจเรามากแล้วเขา
ก็โตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สอนเราหลายๆ พี่แจ็คพี่แจ็คกลัวไหมคะว่าเราจะกลับไปชอบ
อีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาไม่ไม่กลัวทอมนะพี่เขากลัวผู้ชายมากกว่า อืมจะ แล้วพี่แจ๊ค มีคุยเรื่องอนาคตไหมคะเพราะพี่แจ๊คก็มีอายุแล้ว ไม่มีคุยเรื่องอนาคตเลยค่ะ เพราะว่าเราเราเป็นคนแบบคบ อืม
ไปเหมือนแบบ วันนี้เราคุยกัน happy ก็แค่นั้นเองในอนาคตเราไม่ได้คุยอะไรกัน อายุอายุห่างกันอายุห่างกันเท่าไหร่
สิบสี่สิบห้าปีค่ะ โอ้ ยัง เออ ไม่มี ปัญหา มีปัญหาเรื่องอายุ แต่พี่เขายังหน้าพอๆกับหนูเลย ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีปัญหาเรื่องอายุ แต่จะมีปัญหาเรื่องที่เราเอาแต่ใจมากกว่า เพราะเราค่อนข้างที่จะ มีปัญหาไหมคะ
พี่เขาเยอะอะไรอย่างเงี้ย เราเอาแต่ใจแต่เขาบอกคนแก่ก็ค่อนข้าง

ใช่ใช่คนคนมีอายุ
ส่วนมากจะขี้น้อยใจมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือพ่อกับแม่ไม่ไม่ว่าอะไรมากคือ

ก็บอกว่าหล่อดีอะไรอย่างงี้แค่นั้นเองแต่ก็แบบ
มากันมากอะไรแค่นั้นเองแต่ก็ให้ดูไปเรื่อยๆ
แรงไหมจริงๆแล้วจ๊ะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะตรงอยู่แล้ว
ไม่ว่าจะเรื่องอะไรถ้าถ้ามีปัญหาปุ๊บจ๊ะตอบตรงๆเลยเพราะจ๊ะเป็นคนตรงมากนะ
แต่ถ้าคนมองว่าแรงเกินไปไหมมันไม่มีประโยชน์ที่ว่าเราคบกัน
เราไปเดินกินข้าวด้วยกันไปเดินห้างด้วยกัน เราเป็นแฟนกัน
แต่เรามาตอบว่าอ๋อเป็นพี่น้องค่ะจ้าว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่ประโยชน์จริงๆ

ซึ่งคนมองว่าจ๊ะเนี่ยโปรโมทเพลงซึ่งมันไม่ใช่เลย
เพราะว่าเราคุยกันมาก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมคะ
แต่ไม่ได้มีการแบบมาโพสต์รูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

คือเขามองว่าเป็นเรื่องตลกไม่เชื่อหนู

ริง ในฝัน จริงจริงจริง จริง ใช่ใช่เป็นผู้ชายในฝันเป็นหนุ่มในฝัน หนุ่มในฝัน
แต่ตอนนี้คือเป็นชายแก่ในฝัน
มีไปทำบุญจะไปทำบุญสร้างพระค่ะ
สร้างพระประธานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปได้ไหมครับ
ไม่ได้ไปค่ะ เพราะว่าพี่เขาจะไปต่างประเทศสองอาทิตย์ค่ะ

ชื่อวัดอะไรไม่รู้พี่แต่แบบอยู่ชนบทแบบ บ้านนอก

แต่ก่อนหน้านี้ได้ไปทอดผ้าป่าด้วยกันหลายที่แล้ว

โอเคค่ะ